คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่พักประชาธิปัตย์นะคะ

หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็เป็นไปตามข่าวก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ
ก็มีนายอภิษฎเวชาชีวะนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม

ซึ่งบอกว่าถึงแม้ว่าแข่งขันกันนะในการชิงตำแหน่งหัวหน้าพัก
แต่ไม่มีความขัดแย้งนะคะเขาก็ยืนยันมาแบบนี้
บรรยากาศคึกคักนะคะผู้สมัครทั้งสามคนค่ะ
นายอภิษฎเวชาชีวะนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
อลงกรพลบุตรมาในเวลาใกล้เคียงกันเลยนะคะ
นายอลงกรมีทีมงานผู้สนับสนุนมาเยอะเลย
อลงกรก็บอกว่าขอสละสิทธิ์ในการจับสลากหมายเลข

ที่ทั้งนายอภิษฎและหมอวรงเอาชื่อตัวเอง
และผู้สนับสนุนมาเซ็นรับรองให้จนครบ ยี่สิบ รายชื่อตามข้อบังคับพรรค
นายอภิษฎกับหมอวรงก็จับสลากนะคะลุ้นเลขกันสองคน
หมอวรงจับก่อนได้เลขสอง
ดังนั้นหมายเลขหนึ่งก็ตกเป็นของอาจารย์อภิษฎนะคะ
บรรยากาศช่วงนี้ก็กองเชียร์แต่ละฝ่ายก็ปรบมือให้กำลังใจกันคึกคัก

ท่านแรกนะครับ หมายเลขสองครับ ได้หมายเลขสองนะครับ
หมายเลขขออนุญาตเจ้าที่ไปรับ รับให้ท่านประธาน ครับ
ก็ขออนุญาตเพื่อท่านอภิสิทธิ์ได้จับ ลำดับต่อไปครับ
คือตามข้อบังคับพักของพักประชาธิปัตย์เนี่ย
คนจะลงสมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพักต้องมีอดีตสส รับรอง ยี่สิบ คน ใช่ค่ะอื
คนนี่คือผู้ที่เป็นสมาชิกพักนะแต่คุณอลงกรเนี่ยเขาลาออกไปก่อน
ลาออกไปแล้วก็กลับมาใหม่มาสมัครเนี่ยต้องใช้สอสอหนึ่งในสามอะ
ใช้หลายคนคุณอภิษฎกับคุณกับนายแพทย์วรงเขามีสอสอในมือไง
เขาก็เลยแบ่งมาให้เซ็นชื่อรับรองให้คุณอลงกรก็เลยสละสิทธิ์ไม่ขอจับ
นะคะก็ปรากฏว่านายอภิษฎก็ได้เบอร์หนึ่งไปนะคะหมอวรงเบอร์สองนะคะ
อลงกรก็เป็นเบอร์สามตามนั้นนะคะ
พอได้หมายเลขกันเรียบร้อยค่ะ หมอวรงค์ก็ย้ำวิสัยทัศน์ของตัวเองนะคะ
ว่าพักประชาธิปัตย์ต้องการความเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าพักมีคนดีมีความสามารถ
แต่ขาดคนกล้าที่จะมาเปลี่ยนแปลง
มั่นใจว่าจะชนะการหยั่งเสียงในครั้งนี้
เนื่องจากว่าได้ของดีเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้
จากพระครูที่วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานี
พระครูทำนายดวงให้ด้วยบอกว่ามีโอกาสชนะค่ะ
ส่วนนายอภิษฎนะครับบอกว่าการเปิดให้ลงสมัคร
เลือกตั้งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์สมาชิกก็ตื่นตัวมาก
ในการมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของพัก
กระทบกระทั่งกันในช่วงหาเสียงก็อาจมีบ้าง
แต่ว่าตัวเองแล้วจะไม่พาดพิงใครนะครับ
พร้อมกับย้ำว่าพักประชาธิปัตย์ต้องเป็นตัวของตัวเอง
อย่าให้ใครมาบอกว่าไปอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนี้
ขณะที่นายอลงกรชูสโลแกนสี่ปฏิรูป

ก็จะไม่รับเป็นนายกคนนอก
อาจจะไม่รับนายกคนนอกนะฮะ

สมาชิกสนับสนุนผมเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่า

ผมบอกว่าพรรคจะต้องเป็นตัวของตัวเอง
พรรคจะต้องเป็นทางเลือกหลักให้กับประเทศ

ถูกใครมาบอกว่าจะต้องลากไปอยู่ข้างนั้นข้างนี้

ผมมองว่าเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับประเทศไทยได้ดีที่สุด
ไม่ใช่ไปอิงกับฝ่ายอื่นครับ
นายอลงกรบริบุตร อดีตสสหกสมัย
อดีตรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียน
อดีต สภาปฏิรูปอดีตรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูป
หมายเลขสามคนนี้แหละครับ เราจะรวมพลังประชาธิปัตย์ให้เป็นหนึ่ง

คือพักประชาธิปัตย์เขาแก้ไขกฎระเบียบข้อบังคับพัก
ว่าจากนี้ไปการที่จะชิงตำแหน่งหัวหน้าพักเนี่ย
ต้องมีการหยั่งเสียงของสมาชิกพักทั่วประเทศก่อน
เขาจะหยั่งเสียงประมาณกลางเดือนนี้ผ่านทางแอปพลิเคชัน
แต่ผลการหยั่งเสียงเนี่ยคนสมัครเนี่ย
ใครจะได้ที่๑ที่๒ที่๓ไม่มีผลกับการเลือกนะฮะ
เพราะว่าที่ประชุมใหญ่ของพักเขาจะเลือกประมาณช่วงพฤศจิกายน